คุณผู้ชมครับพระอัจฉริยภาพด้านการทรงดนตรีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
รัชกาลที่ เก้า เป็นที่ประจักษ์ชัดเจนนะครับ รวมทั้งหนึ่งในสมาชิกวงดนตรีที่เคยมีโอกาสได้ถวายงาน
ด้านการเล่นดนตรี กับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า ดรภาธรศรีกรานนท์
เปิดเผยความรู้สึกและความภาคภูมิใจสูงสุดในชีวิตที่ครั้งหนึ่งเคยมีโอกาสได้ถวายงานของพระองค์

จำได้ว่าพระสุรเสียงไพเราะมาก นะครับ ทรงเล่นดนตรีได้หวานมาก แต่พระองค์ท่านจะทรงอัลโต้แซกโซโฟน
ตั้งแต่จำความได้นะว่าพ่อเนี่ย เล่นดนตรีอยู่กับพระองค์ท่าน
เพราะฉะนั้นครั้งนั้นที่เห็นเนี่ยเราก็ตื่นเต้น
พอเล่นเสร็จก็จำได้ว่า พระองค์ท่านก็ทรงรับสั่งว่าเออไม่ต้องไม่ต้องเล่นค่อยก็ได้นะ
เล่นดังขึ้นได้อีกอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะเราเราก็ตื่นเต้นอะ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรภาธรศรีกรานนท์สมาชิกวงดนตรีอสวันศุกร์ที่อายุน้อยที่สุด
ผู้เคยถวายงานรับใช้เบื้องพระยุคลบาท พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
มายาวนานถึง สามสิบ ปี บอกเล่าความประทับใจครั้งแรกในชีวิต
ที่ตัวเขาได้เห็นพระเจ้าแผ่นดินทรงดนตรีเป็นครั้งแรก
เมื่อครั้งตามคุณพ่อ เรืออากาศตรีศาสตราจารย์พิเศษดรแมนรัตน์ศรีกรานนท์ศิลปินแห่งชาติ เข้าไปถวายงานรับใช้
และนั่นได้กลายเป็นแรงบันดาลใจให้อาจารย์ภาธรเลือกเส้นทางสายดนตรีตามรอยพ่อและพ่อของแผ่นดิน
อาจารย์ภาธรไม่เพียงแต่มีในหลวงรัชกาลที่ เก้า เป็นครูทางด้านดนตรี แต่ยังได้รับพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น
โดยได้รับพระราชทานทุนเล่าเรียนหลวงให้ไปศึกษาทางด้านดนตรีโดยเฉพาะกระทั่งจบการศึกษาระดับปริญญาเอก
สำเร็จการศึกษาตอนปริญญาเอกแล้วเนี่ย ก็กลับมาก็ถวายถวายงานรับใช้ใน ในวงอสวันศุกร์นะครับแล้วก็ถวายด้านดนตรีด้านอื่นๆ
ก็คืออาทิเช่น ดูแลเพลงพระราชนิพนธ์ นะครับแล้วก็ มีด้านพวก ทำเรียบเรียงเสียงประสาน
นอกเหนือจากที่ที่เล่นในวงอสเนี่ยนะครับก็คือเรียบเรียงเสียงประสานประพันธ์เพลงบ้างถวาย
ถวายพระองค์ท่านจริงๆก็ถวายพระบรมวงศานุวงศ์เกือบทุกพระองค์นะครับ
พระองค์ท่านเนี่ยจะมีเอกลักษณ์ของพระองค์ท่านอยู่อย่างหนึ่งก็คือ พระองค์ท่านไม่ชม
ถ้าทำดีท่านไม่ชม ถ้าทำผิดท่านจะดุ แต่ว่าพระองค์ท่านไปชมกับคนอื่น ทรงไปรับสั่งกับสมเด็จพระนางเจ้า
ว่าเนี่ยโอ้เขาเขากลับมาคราวนี้นะโอ้เขาเล่นดีขึ้นเยอะเลย อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็คือ แล้วก็ แล้วก็สมเด็จพระนางเจ้าท่านก็ท่านก็ส่งมารับสั่งถามอ๋อเป็นยังไง อะไรอย่างเงี้ยนะครับตอนตอนที่ไปเฝ้า
ทั้งนี้สมาชิกวงดนตรีของพระราชาวัย สี่สิบสาม ปีคนนี้ยังเล่าว่า พระองค์ทรงโปรดดนตรีแจ๊สเป็นพิเศษกว่าแนวเพลงประเภทอื่น เพราะเป็นดนตรีที่อิสระ ละเอียดอ่อน ทั้งยังทรงสอนว่า การเล่นดนตรีแจ๊สก็ไม่ต่างอะไรจากการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันในสังคม
ดนตรีอิสระ นะครับเป็นดนตรีที่ ผู้เล่น
คือผู้ที่วาดลวดลายแล้วผู้เล่นเนี่ย ต้องมาใส่ต้องต้อง ใส่ลมหายใจให้มัน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เราเล่นดนตรีแจ๊สเนี่ยเราจะมีความละเอียดอ่อน ในเรื่องของ การสร้างเสียงการใช้ชีวิตร่วมกัน ใช่ไหมครับ
พระองค์ท่านทรงทรงเปรียบเทียบกับ วงดนตรี โดยเฉพาะวงดนตรีแจ๊สเนี่ย
เพราะว่าทุกคนเนี่ย improvise เหมือนกันหมด ใช่ไหมครับ แต่ว่าแต่ละคนเนี่ยมีบทบาทที่ต่างกันไป แล้วก็แต่ละเครื่องดนตรีเนี่ยก็ใช้เทคนิคที่แตกต่างกันไป
พระองค์ท่านก็ทรงเปรียบเปรียบเทียบให้เห็นว่าทุกอย่างเนี่ยทุก part เนี่ยมันคือจักรมันคือเฟือง มันคืออะไรทุกอย่างเนี่ยที่มันมีความสำคัญเท่ากันหมดทุกอย่างเนี่ยมันจะต้อง มันจะต้องหมุนไปพร้อมกันมันจะต้องเดินไปพร้อมกัน ไม่งั้นเสียงดนตรีที่ที่ไพเราะก็จะไม่เกิดไม่ว่าเราจะเป็นคนขับแท็กซี่ไม่ว่าเราจะเป็นช่างเสริมสวยไม่ว่าเราจะ
อาจารย์ในมหาวิทยาลัยไม่ว่าเราจะเป็นนายกรัฐมนตรี ทุกคนมีบทบาทที่ไม่เหมือนกัน แต่ไม่มีใครสำคัญกับใคร
ทุกคนต้องเล่นบทบาทของตัวทำหน้าที่ของตัวให้ดีที่สุด
ทำให้ตัวเขากล้าพูดได้อย่างเต็มภาคภูมิว่า
ไม่มีวินาทีไหนที่ตัวเองไม่รู้สึกตื้นตันใจ

ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของนักดนตรีของพระราชา

ทำหน้าที่ส่งเสริมพระอัจฉริยภาพด้านดนตรี
ของอัครมหาราชันให้แผ่ไพศาล
และเข้าถึงหัวใจของคนไทยทุกคน
สิ่งที่ผมคิดได้เนี่ยก็คือว่า
เราต้องเผยแพร่พระเกียรติคุณพระปรีชาสามารถ
พระอัจฉริยภาพอันนี้ของพระองค์ท่านต่อไป

ต้องจุดคบเพลิงอันนี้ให้ได้ใน ในใจของของเด็กทุกคน

ถ้าเกิดเราสามารถเข้าถึงอันนี้ได้เนี่ย
พระองค์ท่านก็จะทรงอยู่กับเราตลอดไป
รัชนีคำนึงควร ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน